คุณผู้ชมคะ นาฏศิลป์ถือเป็นศิลปะประจำชาติที่คนไทยทุกคนควรที่จะช่วยกันดูแลรักษา
สืบสานและอนุรักษ์เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมไทยของเราให้คงอยู่และสืบทอดต่อไป
ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จึงขอนำเสนอการแสดงเทิดพระเกียรติ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
จากเหล่าเยาวชน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง โคกตองเจริญ จังหวัดนครราชสีมา
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีผ่านการขับร้องและการร่ายรำในชื่อชุดการแสดงว่า
อาลัยหอยพระบาท ศาสตร์ศิลป์ถิ่นอีสาน ขอเชิญรับชมค่ะ
ต้องยูเอาชูน่าเราทนขับแรง
หมู่เฮาชาวอีสานเสีย

ดผัวนายผู้
ยิ่งใหญ่ ของปวงชน
ทั่วโลกได้ยกย่องการปกครองของ
มี แนวทางสร้างวิธี มีชีวิต ที่พอเพียง
อีสานนั้นแห้งแล้งข้าวของแห้งรันทดใจ
ฝนหลวง บ้าน
ข่าวภัย
ชาวนา ไล ได้รอตา
ผืนดิน น้ำท่วมหนัก ทรงขจัด ให้หายพรัน
ดำริ สร้างเขื่อนกันน้ำท่วมนาน ก็หายไป
เมื่อขัง พายุนำสุดชอกช้ำคนป่วยไข้
นางประไทยที่ยิ่งใหญ่ เป่าปัดภัย
ชาติร่มเย็น สรพันปวงข้านี้
ขอพักดี มีเปลี่ยนใจ
รองพระบาททุกชาติไป
สาธิตได้ ถ่ายนิรันดร์
สรพันปวงข้านี้
ขอพักดี มิเปลี่ยนใจ
รองพระบาททุกชาติไป
สาธิตใน ไทยนิรันดร์
น
สังคมมือเป็นจริงที่เกียรภาวน์และช่อมีความเนี้ยมี้
หลังกับตัญญาติและสาธิตไหนที่แหล่ง
เกี่ยวว่านี้คือสิ่งที่สุดท้ายสินะครับ

มันจะอยู่มุมใบเวลาทรงทั้งหมด

มีผู้โดยฝั่งนระเบินผู้โดยสงสัยผู้ฝั่งไก่ชะมัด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
แสนโศกเศร้า วิปโย แสนโศกเศร้า
ความง่อยเหงา เขาน้ำเต้า มหา
ราชผู้เก่งกล้า
หาราชผู้เก่งกล้า
นามว่าภูมิพล
เมื่อองค์เสด็จสู่ฟ้า พระอง
เสด็จสู่ฟ้า
พระราชา ของชาวไทย
ทุกอา
ในห่วงหา สินศาสตร์ของแผ่นดิน
สิ้นศาสตร์ของแผ่นดิน
จะไม่สิ้นหมด
ธรรมา
ยรัฐ วิทยา
ไทยรัฐ วิทยา
น้อมบูชา ตราบนิรันดร์
ไทยรัฐ วิทยา
ไทยรัฐวิทยา
สำหรับการแสดงเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าที่จบไปเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมมี
ชื่อชุดการแสดงว่า อาลัยหอยพระบาทศาสตร์ศิลป์ถิ่นอีสาน จากน้องๆนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง โคกตองเจริญ จังหวัดนครราชสีมา และคุณครูผู้ที่อยู่เบื้องหลังการฝึกซ้อมคนสำคัญนะคะ ก็คือคุณครูวรัญญายะปะตังหรือว่าครูปายค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูปายคะความพิเศษของโชว์เมื่อสักครู่นี้ค่ะ มีที่มาที่ไปยังไงบ้างถ่ายทอดให้ฟังหน่อยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้หยิบเอาบทสรพัญญะซึ่งเราแต่งใหม่เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน
แล้วก็กล่าวถึงพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ท่าน
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ประชาชน
โดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยจะเจอกับปัญหาภัยแล้ง พายุแล้วก็น้ำท่วม
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ค่ะ
คนอีสานก็จะได้รับพระมหากรุณาธิคุ
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของพระราชทานสำคัญมากค่ะ
เลยทำให้เป็นกำลังใจให้กับชาวภาคอีสานของเราค่ะ
ค่ะ ความประทับใจของครูปายกับน้องๆนักเรียนค่ะ
ที่ได้มาร่วมทำการแสดงครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ค่ะคุณครู
เป็นความประทับใจเป็นความปลื้มปิติที่ ไม่รู้จะบรรยายอย่างไรนะคะ
ขอเป็นตัวแทนของคณะครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง แล้วก็ ชาวภาคอีสาน
พระองค์ท่านทรงเป็น แบบอย่าง พระองค์ท่านทรงเป็น ต้นแบบ ครองตนครองคน ค่ะ
อย่างท่านผู้บริหารก็ได้น้อมนำในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ซึ่งตอนนี้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง ก็ได้เพิ่งผ่านการประเมินโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง
ซึ่งเป็นหลักปรัชญาที่เราใช้ได้กับคนทุกหมู่เหล่า
โดยเฉพาะโรงเรียนทางภาคอีสาน ที่น้อมนำในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับอาชีพ ค่ะ
และสำหรับตัวครูปายเองเนี่ยค่ะ นอกจากเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านที่นำมาปรับใช้แล้ว
คุณครูมีการน้อมนำเอาหลักคำสอนอื่นๆของพระองค์มาปรับใช้ในการสอนน้องๆนักเรียนยังไงบ้างคะ
มีคำคำหนึ่งนะคะ เป็นเป็นประโยคที่ว่าเป็นครูใช่ไหม สอนให้เขาเป็นคนดี
นี่คือเป็น เป็นคำที่เราเราดูใน วี ที อาร์ วี ที อาร์ หนึ่งแล้วทำให้เรา ยึดยึดถือเสมอว่า ไม่ว่าวิชาอะไร
สิ่งสำคัญนะคะคือการสอนให้เด็กเป็นคนดี
นั่นก็คือความรู้สึกลึกๆของคุณครู

ปะพื้นบ้านทางภาคอีสานของน้องๆจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบ
โคกตองเจริญ จังหวัดนครราชสีมา
อีกหนึ่งการแสดงเทิดพระเกียรติเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีการแสดงชุดต่อไปนั้น
คุณผู้ชมจะได้พบกับการแสดงศิลปะพื้นบ้านของภาคกลาง
จากน้องๆ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเก้า คลองหลวง จังหวัดปทุมธานี
ที่ได้มีการนำประเพณีและวัฒนธรรมของไทยมาประยุกต์
ผ่านการแสดงที่มีชื่อชุดว่า นาฏสักกาอาลัยองค์ภูวนัยภูมิพล

เอ่ยเราจะครองแผ่นดิน
นี้ เพื่อสุขี ปวง ประชา ประจักษ์แจ้ง
ระปรีชาสยา
ทุกเพน เหล่าไพรฟ้า ทรงฟันฟ้า มาลาย
สิ้น
นคุ้มครอง ภัย
ราชัน เหนือราชา
ด้วยธรรมาธิปไตย
พระสถิต ในดวงใจ
ของชาวไทยตราบนิ รันดร์
ชาวไทยเชื่อวันชาว
แรกใบหนึ่ง
ชาวภรรยา
ชาวเมือง
ย
โรงเมือง
จักรวาลนิทานเทียบเอ่ย

อังเอย
เอ่ย
ล้อมหัวใจ ให้อยู่รู้พึ่งพา

ทรงเปลืองปราดฉลาดล้ำทำรัฐา ศูนย์รวมใจ
ไทยทวนเอ่ยล้วนศรัทธา พระปรีชา มหาราชชนชาติไทย
เหล่าปวงข้า ไทยรัฐเนอ เอ่ยวิทยา สำนึกใน พระเมตตา
ดิสัย มุ่งปณิธานงานของพ่อ
เอ่ยสืบต่อไป น้อมอาลัยบาทบง

มิพล
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้าย

สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับการแสดงเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
มีชื่อชุดการแสดงว่า นาตสักกาอาลัยองค์ภูวนัยภูมิพล
จากน้องๆนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเก้า คลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
และบุคคลสำคัญผู้ที่ขับเคลื่อนการแสดงชุดพิเศษนี้นะคะ
นั่นก็คือคุณครูชิสนุภูมิหานพละ หรือว่าครูเทคนั่นเองค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
การแสดงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ครูสวยงามตระการตามากความพิเศษของชุดเมื่อสักครู่นี้คือยังไงคะ
การแสดงนาฏศิลป์ไทยภาคกลางเมื่อกี้ นะครับ เราได้นำเรื่องของการเห่เรือนะครับ ค่ะ
ซึ่งการเห่เรือถือว่าเป็นพระราชพิธีสำคัญนะครับ
มาตั้งแต่สมัย สุโขทัย จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ค่ะ
ความพิเศษของการเห่เรือก็คือเป็นพระราชพิธีที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับ
โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไทยรัฐวิทยา หกสิบเก้า ก็เลยหยิบเอาเรื่องของการเห่เรือ
มาถ่ายทอดความเป็นนาฏศิลป์ไทยภาคกลางครับเพื่อถวายอาลัยแด่พระองค์ท่านในครั้งนี้ครับ
ครูเทคช่วยเล่าความประทับใจของคุณครูที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ฟังหน่อยค่ะ
ตั้งแต่เกิดมานะครับเราก็ได้เห็นได้สัมผัสว่าพระองค์ท่านนั้นเอ่อเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ
แล้วก็ คือ สุดที่จะหาคำใดมา บรรยายมีโอกาสอะไรที่จะสามารถแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
แม้ว่าพระองค์ท่านจะเสด็จสู่สวรรคาลัยไปแล้ว ก็อยากจะทำให้เต็มที่ครับ
ตัวครูเทคเองค่ะเราภาคภูมิใจขนาดไหนคะสำหรับวันนี้
ถือว่าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสที่ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
แล้วก็เกิดมาในแผ่นดินของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็ถือว่าเอ่อมีความสุขและความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ
ด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมุ่งเน้นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้สืบทอดและคงอยู่สืบไป
เหล่าเยาวชนและคุณครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเก้า คลองหลวงจังหวัดปทุมธานี จึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะช่วยกันอนุรักษ์สืบสานนาฏศิลป์ไทยของเราให้คงอยู่ตราบนานเท่านานค่ะ
หมดเวลาของรายการพิเศษ การแสดงเทิดพระเกียรติ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จากทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้ว สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป